ประยุทธ์จันโอชา รับจ๊อปติดตั้งเสาไฟครับ
วางมือทางการเมืองแล้วจะมาอะไรอย่างนี้เลยเหรอ?

เฮ้ย

อยากรู้ชื่อจังเลย ไม่ก็กูบอกมึงเมื่อกี้อะกูชื่อประยุทธ์ ไม่

ทีแรกถ้าพูดแค่ชื่อประยุทธ์เฉยๆโอ เคชื่ออาจจะ ซ้ เอ้าเอออ่า
ใช่ โอ้โ ฮ พอนามสกุลมา ใช่เลย นะครับ
เป็นยังไงล่ะ รับจ๊อปอะ
รับจ๊อปนี่แหละครับคุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้คุณรังสรรค์ฮะ
รีสอร์ทนี้อยู่ระยองเล่าบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเช้าสิบสองกรกฎาคมที่ผ่านมา
มีผู้รับเหมามาติดตั้งเสาไฟฟ้าเนี่ยมาทำงานอยู่หน้าทางเข้ารีสอร์ท
เขาก็เดินไปดูแล้วถามว่าเออโทษนะครับเห็นปักเสาไฟฟ้าเนี่ย
มันตรงกับทางเข้ารีสอร์ทเลยช่วยขยับออกไปสักนิดได้ไหมล่ะ
จะได้ไม่ขวางทางเข้าผม ก็ยังไม่ได้พูดอะไรยังไม่ได้พูดอะไรมากไปกว่านี้
มีผู้ชายในคลิปเดินเข้ามาแล้วทำท่าทางท่าทีไม่พอใจ
ขุดตามแนวอะ อย่างนี้เลยขุดตามแนวอะแล้วก็ปรีเข้ามาเห็นไหมครับ
เอาอกเอาอกเหมือนมาชนโทรศัพท์เหมือนจะทำร้ายพี่ เขาบอก ค่ะ
แล้วก็พยายามเข้ามาแย่งโทรศัพท์มือถือของเขาด้วยพูดจาข่มขู่ต่างๆนานา
พี่รังสรรค์เจ้าของรีสอร์ทบอกว่าเขาไม่เคยมีปัญหาส่วนตัวกับผู้ชายคนนี้นะ
เพิ่งเคยเจอกันครั้งแรกนี่แหละนะครับโทรไปถามการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาแกลงดินะ
ว่าให้คนมาเนี่ยปักเสาไฟฟ้าหรือเปล่าการไฟฟ้าบอกอ๋อขออภัยนะครับคุณรังสรรค์
ไม่ใช่พนักงานการไฟฟ้าครับแต่เป็นผู้รับเหมาครับเขามารับงานติดตั้งเสาไฟฟ้าครับ
นะครับหลังเกิดเหตุเจ้าของรีสอร์ทไปแจ้งความบอกอยากจะแจ้งความดำเนินคดี
ตำรวจสพแกลงบอก ใจเย็น ใจเย็นอะไรแล้วก็ขู่ผมขนาดนี้
ตำรวจบอกลงบันทึกประจำวันไว้ก่อนเขาไม่เข้าใจก็เขามีความประสงค์
มีเจตนารมณ์แน่วแน่ว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดเนี่ย
ทำไมไม่รับดำเนินคดีทำไมแค่ให้ลงบันทึกประจำวันเอาไว้ก่อนเท่านั้น
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ โอ้โหชื่ออะไรนะ ประยุทธ์
เอาให้จบดิเมื่อกี้เขามันอยู่ใน ข่าว เออทำไมเสียงสั่นๆนะพี่น้ำแข็งก็ตอบไป
เต็มๆดิ ก็ตามนั้นไงเขาบอกประยุทธ์จันโอชา
เออมันต้องพูดอย่างนี้น้ำแข็งของเรามันต้องชัดเจน
เออจะได้โดนด้วยกัน ทำไมไม่พูดเอง
ต้องเบี่ยงตัวหลบกันนะ เออจะได้โดนด้วยกัน